จากรัศมีแขนะคะมาให้กำลังใจกันต่อกับดีเจมะตูมค่ะ
เพราะว่าหลังจากที่เขาเป็นข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องกรณีโควิดสิบเก้าแล้วนะคะ
แล้วก็เก็บตัวเงียบนานร่วมเดือนคุณผู้ชม
หลังจากที่เดินทางไปรับทราบข้อเก่าหานะคะ
ผิดพรบโรคติดต่อแล้วก็พรกรฉุกเฉินนั่นเองค่ะ
คือต้องบอกว่านะคะเขาเคลื่อนไหวล่าสุดเท่าที่ไปดูในไอจีค่ะ
คือวันที่เก้ามีนาคมนะคะได้โพสต์ภาพนี้คุณผู้ชม
โพสต์ภาพฝนตกพร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดยังไม่ให้อภัยตัวเองนั่นเองนะคะ
แต่ว่าล่าสุดค่ะมีความเคลื่อนไหวแล้วนะคะ

แต่เป็นพี่สาวคนสนิทก็คือคุณหนิงปณิตานั่นเองค่ะ
โพสต์ผ่านไอจีนะคะเป็นภาพที่หนิงอยู่ที่เสถียรธรรมสถานค่ะ
ซึ่งปกติพี่หนิงก็จะไปกราบแม่ชีสันสนีอยู่บ่อย

ชาวเน็ตก็เข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
แล้วก็ที่ผ่านมาเขาอาจจะหายหน้ามาปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่นั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้เองค่ะคุณผู้ชมใน
ก็เล่าบอกว่านี่เป็นครั้งแรกในชีวิต
หันหน้าเข้าสู่ทางธรรมอย่างจริง
แต่ไม่คิดจะทำสักครั้งเลยค่ะ

นี่แหละค่ะดีเจมะตูมพูดเลยนะคะว่า
มันคือความตกต่ำที่สุดในชีวิต
ทั้งที่ตัวเองมีสติสัมปัชญะครบถ้วน

เรื่องราวทั้งหมดก็อย่างที่ทราบกันคุณผู้ชมในคลิป
มะตูมฟังไปน้ำตาไหลไปเลยนะคะ

ย้อนไปสองเดือนที่แล้ว ยี่สิบแปด มกราคมเป็นวันที่ตูม
รู้สึกว่าชีวิตตูมนั่นคือจุดตกต่ำที่สุดในชีวิตละ

แต่ตูมรู้สึกว่าตูมไม่อยากรู้สึกอะไรอีกแล้ว
มันมันมันมีอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการกระทำของตูมที่

แต่ตูมอะฆ่าตัวเองตายมาแล้ว
อันนี้เตือนใจทั้งดีเจมะตูมแล้วก็ทุกท่านเลยนะคะ
ซึ่งภาพที่เห็นเนี่ยแหละค่ะก็คือคุณดีเจมะตูมเนี่ยมานุ่งขาวห่มขาวปฏิบัติธรรมตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งมีอยู่ช่วงนึงนะคะดีเจมะตูมก็บอกว่าเขาขอโทษทุกคน ตลอดเลยที่ผ่านมาที่เกิดเรื่องราวมากมายค่ะ
ซึ่งแม่ชีก็บอกนะคะว่า มะตูมมีอยู่คนนึงนะคะที่ยังไม่เคยขอโทษเลย
ก็คือคุณแม่ของมะตูมเองค่ะ ลงไปกราบเลยภาพที่เห็นก็คือดีเจมะตูมเนี่ย
ลงไปกราบคุณแม่นะคะก้มกราบคุณแม่ทั้งน้ำตานะคะ
ปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่มายาวนานมากเลยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นการฝึกฝนเขาเรียกอะไร

เขาโดนหนักนะในโซเชียลเนี่ยเปิดเข้าไปดูในคอมเมนต์นี่

ด้วยการหันหน้าเข้าสู่การปฏิบัติธรรม

แต่ขอให้มีสำนึกแบบนี้แหละคุณผู้ชมค่ะ